มีคุณยายคนหนึ่งออกมาร้องขอความช่วยเหลือคุณยายแกก็งง
อยู่มีป้ายมาติดเอาที่คุณยายขายท่อตลาด
คุณยายไม่เคยไปกู้หนี้ยืมสินใครไม่เคยเอาที่ไปเข้าธนาคาร
แต่อยู่จะมาขายที่ฉันได้อย่างไร
คุณยายบอกนักข่าวช่วยฉันที
คุณยายชื่อว่าคุณยายทองคำอายุหกสิบปี
แกเอาเอกสารเป็นโฉนดออกมาร้องขอความช่วยเหลือ

เจ้าพนักงานบังคับคดีของสำนักงานบังคับคดีที่ศรีสะเกด
บอกว่าเนี่ยที่ถูกขายทอดตลาด
คุณยายก็เลยเอาเอาเอกสารดิฉันไปดูซิ

ในเอกสารของธนาคารแห่งหนึ่งระบุเอกสารบอกว่า
ธนาคารเป็นโจทยื่นฟ้องนางทองคำจำเลยที่สาม
โดยมีนางหนูเล็กจำเลยที่หนึ่ง

ฉันไม่รู้จักคนชื่อหนูเล็กกับสำนิดเลย
แล้วทำไมถึงมาฟงมาฟ้องอะไรฉันด้วย

โฉนดเนื้อที่เจ็ดไร่สามงานหกสิบสี่ตารางวา

นี้ในเอกสารหนังสือระบุว่า

จำเลยที่สามวงเล็บเสียชีวิต
แต่ยายทองคำบอกว่าฉันนี่ไงฉันยังไม่ตาย

ทำไมเอกสารบอกว่านางทองคำตายไปแล้วล่ะ
ซึ่งนางทองคำในเอกสารเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์โฉนดที่ดิน

ซึ่งตรงกันกับโฉนดในที่ของตัวเอง
แต่คุณยายทองคำที่อยู่ในข่าว

ก็ว่ามันผิดคนแล้วเพิ่นว่ามันแต่ชื่อมันตรงกันอยู่เพิ่นว่าแต่มันผิดคน ซึ่งทั้งสามคนที่มาในในในนี่นี่แม่แม่บ่ฮู้จักเลยนะครับเนาะ บ่ฮู้จักเลยบ่เคยฮู้เขาซ้ำ ว่าเป็นผู้ใด อืม
ก็คือลำดับจำเลยที่หนึ่งที่สองที่สาม

หูจะแม่นี่ล่ะหูจะยาย

บ่แม่นยายบ่เคยกู้บ่เคยเลยไปค้ำให้ผู้ใดเลย
สุดท้ายนะคุณยายให้เอาเอกสารให้ลูกสาวถือไปเลย
ไปหาเจ้าหน้าที่สำนักงานบังคับคดีศรีสเกต
เอาบัตรประชาชนของคุณยายไปตรวจสอบ
ปรากฏว่ามันมีคนชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันกับคุณยายเลย

ก็คือคนอยู่ในเอกสารการยึดที่บังคับคดีนั่นแหละ

เป็นคนเดียวกันหมายถึงว่าชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันกับคุณยายแต่เขาตายไปแล้ว

พอเขาตายไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไปทำธุรกรรมทางธนาคารเอาไว้
แล้วไม่มีการไปพงไปผ่อนเขาก็เลยยึดที่
แต่ปรากฏว่ามันผิดแปลงมันผิดคน
เพราะคุณยายแกยังไม่ตายและยังมีชีวิตอยู่
สุดท้ายเขายอมรับมันเกิดการผิดพลาดจริงเพราะชื่อเดียวกันและนามสกุลเดียวกัน

สุดท้ายเจ้าหน้าที่บังคับคดีก็ส่งเรื่องนี้ไปทางธนาคาร
ยุติเรื่องการขายที่ของคุณยายเอาไว้ก่อน

ตอนนี้คุณยายก็สบายใจแล้วเพราะว่าธนาคารรับรู้แล้วว่า
สุดท้ายเป็นคนละคนกันแต่ชื่อและนามสกุลเดียวกัน
ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยคุณยายคงเดือดร้อนมาก น่าดู นะคะ นะครับเออ นะฮะ